เราต้องการให้ประเทศเดินไปสู่การทำประชามติอย่างสร้างสรรค์
นั่นก็คือใช้เหตุผลต่อกันนะครับไม่ได้ใช้ถ้อยคำที่หยาบคายรุนแรง
ก้าวร้าวข่มขู่นะครับซึ่งไม่เหมาะสมสำหรับสังคมไทยเป็นอย่างยิ่ง

แต่ก็ร้องในนามเจ้าพนักงานผู้มีหน้าที่ดูแลด้วยใช่ไหมเพราะ ได้รับการคุ้มใช่ครับ

ใช่ครับ เพราะจะระบุตัวเนื้อหา
เพื่อให้เป็นรูปธรรมได้ไหมคะว่ากรณีในลักษณะแบบไหนที่ที่เข้าข่าย ใช้ถ้อย
คำหยาบคายรุนแรงก้าวร้าว นะครับ
แล้วก็เชื่อมโยงไปสู่การแสดงเจตนาว่าจะรับหรือไม่รับรัฐธรรมนูญ
นะครับ ถ้าถ้ามีการโพสต์หรือว่ามีการเผยแพร่ข้อมูลที่จะจะบอกว่ารับหรือไม่รับแล้วก็ให้เหตุผล โดยที่ไม่มีข้อความหยาบคายนี่อย่างนั้นถือว่าทำได้ไหม
ทำได้ครับ คืออย่าหยาบคาย อย่าก้าวร้าวอย่ารุนแรงนะครับ อย่าเป็นการปลุกระดมข่มขู่
ถ้าจะโพสต์ข้อความว่ารับหรือไม่รับโดยเหตุผลอย่างใดอย่างหนึ่งทำได้ทั้งสิ้นครับอันนี้เป็นสิทธิส่วนบุคคล
เป็น กองทุน เป็นกองทุน นะฮะกองทุนหนึ่ง
เป็นกองทุนกองทุนหนึ่ง ซึ่งมีที่ตั้ง อยู่ในจังหวัดขอนแก่น
เป็นกองทุนกองทุนหนึ่งนะครับใช้คำว่ากองทุนแล้วกันกองทุนหนึ่ง
ซึ่งมีที่ตั้งอยู่ในจังหวัดขอนแก่น
ไม่ทราบไม่ทราบรายละเอียดทั้งสิ้นนะฮะ แต่ ชื่อที่อยู่ใน Facebook คือกองทุนกองทุนหนึ่ง นะครับ
ซึ่งมีที่ตั้งในจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ผมไม่ทราบเลยทั้งสิ้นแล้วครับ
ขอให้เป็นเรื่องที่พนักงานสืบสวนสอบสวนไปดูแลเองนะครับ
นั่นก็คือหมายความว่าเป็นการให้ข้อความนั้นปรากฏต่อสาธารณะทั่วไปไม่ใช่เฉพาะกลุ่มด้วย
ในกรณีนี้เป็นการใช้โซเชียลนี้กกตจะยื่นไปทางความผิดเรื่องด้านพรบคอมพิวเตอร์ ประกอบด้วยหรือเปล่า
คือเรายื่นเท่านี้พอครับนั่นก็คือหมายความว่าเราให้ทางพนักงานสืบสวนสอบสวนนั้นเป็นผู้ดูแลเอง
เพราะฉะนั้นเจตนาของวันนี้เนี่ยไม่ใช่เพื่อต้องการที่จะเอาผิดใครนะครับเป็นการเฉพาะ
แต่ต้องการเป็นตัวอย่างหรือแบบอย่างในสังคมว่าจากนี้ไปเนี่ยการที่เราจะพูดเรื่องประชามติรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ย
ควรพูดด้วยเหตุผล ท่านจะรับหรือไม่รับก็ได้ไม่มีปัญหา ท่านจะโพสต์ข้อความมารับหรือไม่รับก็ได้ด้วยเหตุผล
อย่างเป็นวิชาการ อย่างเป็นสุภาพชนทำได้ แต่เมื่อใดก็ตามถ้าท่านโพสต์ด้วยข้อความซึ่งหยาบคาย รุนแรง ก้าวร้าวข่มขู่ปลุกระดมก่อให้เกิดความวุ่นวาย

ตามกฎหมาย ชัดเจนว่าไม่ได้มีการจงใจกลั่นแกล้งหรือกีดกั้นเสรีภาพเนี่ยทางกกตทราบไหมว่ามันมีการโพสต์ในเชิงรับหรือไม่รับปกติอย่างอื่นที่กกตเห็น มากมาย
มากมายครับนะฮะคือการโพสต์ข้อความดังกล่าวที่จะมีในเชิงรับหรือไม่รับ โดยใช้เหตุผลเนี่ยกกตไม่เคยเข้าไปยุ่ง
หรือแม้การประชุมวิชาการต่างๆ การให้ความเห็นของนักวิชาการต่างๆเนี่ยเราก็คิดว่าเป็นสิทธิเสรีภาพของประชาชนในการแสดงความเห็นต่อสาธารณะได้
ของนักวิชาการในการแสดงความเห็นต่อสาธารณะได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยอยู่ในขอบเขตของกฎหมาย
แต่เมื่อใดก็ตามนะครับถ้าเป็นเรื่องของการใช้วิธีการที่ไม่เหมาะสมใช้ภาษาที่หยาบคายรุนแรงข่มขู่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความผิดที่สมบูรณ์เกิดขึ้น
นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยไม่ได้เพื่อมาต้องการเอาใครเข้าคุก นะฮะเพื่อไม่ได้มาต้องการว่าจะต้องทำให้ใครจะต้องขึ้นศาล
แต่ต้องการให้เป็นแบบอย่างเท่านั้นครับว่าเราต้องการให้เกิดการเมืองที่สร้างสรรค์ นั่นก็คือจากนี้ไปเนี่ยอยากให้มีการพูดกันบนพื้นฐานของเหตุผล
เลิกใช้ภาษาที่หยาบคายข่มขู่คุกคามรุนแรงนะครับมาช่วยกันทำให้การประชามติคราวนี้เนี่ยเป็นการทำประชามติที่เดินไปด้วยเหตุผล
เอาเหตุผลมาสู้กันครับว่าเห็นด้วยเพราะอะไรไม่เห็นด้วยเพราะอะไรพูดด้วยทางหลักวิชาการได้ไม่มีปัญหาครับ
กตต้องมีการตั้งทีมเฉพาะกิจเพื่อที่จะมาดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะไหมคะ
เดี๋ยวขอเป็นเรื่องของที่ประชุมกกตอีกทีหนึ่งนะฮะว่าที่ประชุมกกตจะว่าอย่างไรนะครับ
ในเรื่องนี้เนี่ยกกตทุกคนได้รับทราบข้อมูล ยังเลยครับ
ยังเลยครับยังเพราะว่าถ้ารับทราบผู้สื่อข่าวก็รู้หมดสิวันนี้แจ้งเรื่องอะไร
แล้วแล้วจะต้องมีการนำกลับเข้าไปสู่การพิจารณาของกกตไหมคะ หลังจากแจ้งความไปแล้วเนี่ย
แจ้งเพื่อทราบเท่านั้นเองนะก็เป็นการแจ้งเพื่อทราบนะครับและกกตทุกคนก็สามารถทำได้
หรือแม้กระทั่งประชาชนทุกคนก็สามารถทำได้ครับว่าถ้าเมื่อใดก็ตามพบเห็นการใช้ข้อความที่หยาบคายรุนแรงต่อกันนะครับ
โดยมีเจตนานำสู่การรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญ เป็นการข่มขู่ เป็นการคุกคาม เป็นการใช้ถ้อยคำที่รุนแรงหยาบคาย
ประชาชนสามารถใช้สิทธิ์ในการแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษที่โรงพักทุกโรงพักได้
ว่าสามารถที่จะแจ้งความได้เลยโดยที่ประชาชนเนี่ยไม่ต้องไปร้องต่อกรกตก่อน

ก็ขอเป็นเรื่องภายในของทางกกตแล้วกันนะครับว่า เราดำเนิน ท่านอยาก
การอย่างไรนะครับ ท่านอยากให้คดีนี้เนี่ยดำเนินการโดยเร็วไหมคะเพื่อให้เป็นคดีตัวอย่างในในในเรื่องของ
ผมไม่เร่งรัดนะครับเป็นเรื่องของทางพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับ
ว่าท่านจะดำเนินการอย่างไรต่อไปเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยทางกรกตเอง
นำข้อมูลมาส่งกับทางตำรวจให้เห็นนะครับแค่นั้นเองครับ
อันนี้ขอให้เป็นเรื่องของการดำเนินการทางด้านคดีแล้วกันนะฮะ
แต่ว่าเชื่อว่าหลักฐานที่ให้นั้นเพียงพอและครบถ้วน
อยู่ในนี้ นะครับ

จะถอนหรือไม่ถอนเนี่ยไม่เกี่ยวแล้วเพราะว่ามีการถ่ายเอกสารหน้าจอไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยข้อความที่ที่ทางท่านพบเนี่ย
ท่านคิดว่ามันจะส่งผลต่อการ สร้างแรงจูงใจที่ที่ทำให้เกิดปัญหายังไงบ้าง เอ่อ
เราไม่สามารถที่จะพูดข้อความดังกล่าวผ่านหนังสือได้
เนื่องจากเป็นข้อความที่หยาบคายรุนแรงและก้าวร้าว
ใช้คำนี้แล้วกันนะฮะ แล้วก็ ปราศจากเหตุผล
เพื่อนำไปสู่การชักจูงใจคนในทิศทางที่รับหรือไม่รับรัฐธรรมนูญ
ขออนุญาตไม่เอ่ยข้อความแล้วกันเพราะว่าถ้าเอ่ยข้อความไปแล้วเนี่ย

จะก่อให้เกิดความรุนแรงตามมาด้วยหรือเปล่า
เราคิดว่าวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นการหยุดความรุนแรง
นั่นก็คือหมายความว่าถ้าทุกฝ่ายรู้ว่าสิ่งนี้ไม่ถูกต้อง
ก็อย่าทำกันนะครับ แล้วก็หันหน้ากันพูดคุยด้วยเหตุผล
นั่นก็คือว่าเราเอาเหตุผลมาพูดคุยกันดีกว่า
ท่านจะโพสต์ข้อความใน Facebook รับหรือไม่รับไม่เป็นไรนะครับ
ขอให้เป็นเหตุเป็นผลสุภาพชนนะครับ
ใช้ถ้อยคำที่หยาบคายรุนแรงต่อกันก็ไม่ผิด
เป็นห่วงไหมคะว่าหลังจากมีการแจ้งความแล้วเนี่ย
อาจจะมีบางกลุ่มที่ออกมา ให้ข้อมูลกับสังคมว่าเนี่ย
เป็นส่วนหนึ่งของการปิดกั้นโอกาสในการที่จะ ให้ข้อมูลอย่างรอบด้าน

คนสามารถให้ข้อมูลอย่างรอบด้านได้ นะครับ
จะเหตุผลอย่างไรก็ได้ไม่เป็นปัญหา
จะรับหรือไม่รับไม่เป็นปัญหานะครับ
แต่เมื่อใดก็ตามถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใช้ถ้อยคำที่หยาบคายรุนแรง
คุกคามข่มขู่ซึ่งกันและกันอันนั้นเป็นปัญหา นะฮะ
ผมไม่ได้พูดถึงฝ่ายไม่รับฝ่ายเดียวนะฮะ
หรือบิดเบือนเช่นเดียวกันครับก็จะมีปัญหา

ก็แล้วแต่ไงหมายถึงว่ามันแล้วแต่มุมมอง
ถ้าหากว่าปล่อยให้มีการใช้ถ้อยคำหยาบคายรุนแรงต่อกันไปเรื่อยๆ
มันจะดีขึ้นหรือเปล่าล่ะนะครับก็ต้องไม่ดีขึ้น
แต่ไม่ได้ก็ตามถ้าหากว่าทุกคนหันมาคุยด้วยเหตุผลนะครับ
เอาเหตุผลมาพูดต่อกันตามหลักวิชาการ
รับหรือไม่รับก็ได้ไม่เป็นปัญหานะครับ
กกตไม่เกี่ยวนะท่านจะรับหรือไม่รับพูดได้ทั้งสิ้นนะครับ
ท่านจะอภิปรายทางวิชาการอย่างไรก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ
แต่เมื่อใดก็ตามถ้าเป็นเรื่องของการปลุกระดมข่มขู่ใช่ถ้า
ถ้อยคำที่หยาบคายต่อกันรุนแรงต่อกันเนี่ยอันนั้นเป็นปัญหา
วันนี้ท่านบังเอิญเนี่ยมาเจอท่าน สมชัยใช่ไหมท่านมาร้องทุกข์กล่าวโทษ
กรณีที่มีการโพสต์ข้อความเลยเนี่ยท่านก็ให้สัมภาษณ์ไปแล้วใช่ไหม
ทุ่งสองห้องเนี่ยให้ความเป็นธรรม แล้วก็สอบสวนรวบรวมหลักฐาน นะครับ
ตามที่กล่าวหา ประหยัดว่าด้วยการลงประชามติ ปีห้าเก้ามาตราหกสิบเอ็ดอนุหนึ่ง
ถ้าเข้าความผิดก็ต้องมีการ ดำเนินคดีไปตามกฎหมาย
ก็อยากจะ ย้ำเตือนว่าช่วงนี้เราก็ อยู่ในช่วงที่กฎหมายมีผลใช้บังคับแล้วเนี่ย
การแสดงความคิดเห็นอะไรก็ ก็ต้องอยู่ในกรอบของข้อกฎหมาย
พวกเราก็ต้องช่วยกันเผยแพร่นะบางทีอาจจะรู้บ้างไม่รู้บ้างอะไรนะ
ก็เป็นเรื่องของกระบวนการสอบสวนปกติไม่มีอะไรครับ นะครับ
ถ้ารวบรวมหลักฐานแล้วชัดเจนก็คงจะให้ศาลท่านออกหมายจับเนาะ
ตอนนี้ก็เร่งรัดในในส่วนของงานการรวบรวมหลักฐาน

ท่านกังวลว่าจะมีการฟ้องร้องในลักษณะแบบนี้เพิ่มมากขึ้นไหม
ไม่กังวลครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ที่ข้อเท็จจริง
ถ้าเจตนาบริสุทธิ์ ไม่มีอะไรแอบแฝงเนี่ยคงไม่มีปัญหาอะไร
นะการแสดงความคิดเห็นโดยอิสระเสรีเนี่ยก็ต้องอยู่ในกรอบของกฎหมาย
อย่างเช่นไปทำให้คนอื่นเสียหายถูกดูหมินถูกเกลียดชังอย่างเงี้ย
ก็เข้าสามสองหก สามสองแปด แค่ประมวลกฎหมายอาญา
แต่ถ้าเกี่ยวข้องกับประชามติก็เข้าตามบัญญัติว่าด้วย การออกเสียงประชามติปีห้าเก้า
ก็ให้ทุกคนได้ได้รับรู้รับทราบว่าเราอยู่ภายใต้กฎกติกา
แล้วก็กฎหมายจะทำให้ทุกอย่างมันสงบเรียบร้อย
ผมมีหน้าที่รักษากฎหมาย แล้วก็รักคนไทยทุกคนอยากให้ทุกคนเดินหน้า ร่วมกัน
ทำให้บ้านเรามีความสงบสุข ประเทศไทยน่าอยู่น่าท่องเที่ยว
ที่ผมย้ำตลอด คนจะได้มาเที่ยวบ้านเราเยอะๆเศรษฐกิจเราจะได้ดีตามไปด้วย
กำลังดำเนินการอยู่ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในกรอบของกฎหมายทั้งนั้นเลย
นะครับ ก็ก็ช่วยกันนะฮะคนไทย คนไทยผมว่าคนไทยน่ะดีที่สุดอะประเทศไทยดีที่สุดละช่วยกัน ทำบ้านเมืองให้สงบ
อะไรที่มันเกี่ยวข้องนะฮะเป็นหน้าที่ของพนักงานสืบสวนสอบสวน
ฝ่ายสอบสวนก็สอบไปฝ่ายสืบก็ต้องสืบต่อ ทั้งสองอย่างมาบรรจบกัน
ถ้ามีหลักฐานน่าเชื่อว่าผู้นั้นน่าจะได้กระทำ
ยื่นคำร้องต่อศาลให้ศาลท่าน อนุมัติ
ให้ออกหมายจับหมายเรียกแล้วก็แต่ดุลพินิจของท่าน
เรามีหน้าที่รวบรวมหลักฐานแล้วก็สอบปากคำผู้เกี่ยวข้อง

แล้วเอาหลักฐานนั้นนำเสนอนะครับถ้าหลักฐานครบถ้วน
แต่ก็จะดำเนินการให้เร็วที่สุดแล้วกัน